อะเข้าสู่ปีใหม่ขอให้คุณผู้ชมโชคดี ค่ะฮะ
อยากรวยเป็นเศรษฐีต้องดูข่าวนี้กันต่อ
พาไปหาโชคลาภกันหน่อยละกันคุณผู้ชมครับ
ไปที่อ่างทองกันเลยแล้วกันนะฮะใครยังไม่มีอะไรในใจ
ผมเชื่อว่าจบข่าวนี้ไปคุณผู้ชมจะมีทันที
มีหลายที่ด้วยครับอ่าไปดูที่สาราหลวงพ่อผอมครับ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านก็ไปขอโชคขอลาบวันขึ้นปีใหม่
ขอโชคขอลาบกันหน่อย ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปชื่อว่าคุณขันทองครับนะ
เป็นชาวตำบลสายทองก็ว่าจ้างละครชาตรีคณะจันฉายไปแสดงแก้บนหลวงพ่อผอม
เพราะว่าเขาบ่นให้ลูกสาวได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอันนี้ได้สมความปรารถนา
ไม่ใช่แค่ขอเลขนะเขาขออย่างนี้เขาก็ได้เหมือนกัน
หลวงพ่อผอมเนี่ยเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะฮะปางทรมานกายอายุกว่าร้อยปี
ครับหล่อด้วยสำริดหน้าตักกว้างหนึ่งศอกนะฮะหนึ่งศอกหนึ่งคืบนะครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยสร้างขึ้นมาหลวงพ่อผอมเนี่ยถูกขโมยไปจากศาลา
ชาวบ้านก็ออกตามหาจนกระทั่งไปเจอซ่อนไว้ริมถนนสายป่าโมกอายุทยา
ก็เลยนำกลับมาอันเชิญกลับมาประดิษฐานเอาไว้ที่เดิม
ชาวบ้านก็เลยไปขอพรก็ได้ดังสมหวังปรารถนากันไปนะครับ
ไปที่วัดโสมณัฐทุ่มท่าในอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
จุดนี้แม้ว่าจะไม่ใช่นครศรีธรรมราชแต่ก็มีไอ้ไข่
ให้ไปกราบไหว้บูชาขอให้ปีใหม่เจอแต่สิ่งดีโดยเฉพาะโชคลาภ
เอาหลังจากที่มีคนไปไหว้กันเยอะนะคะช่วงปีใหม่ค่ะ
พอคนมารวมกันอยู่เยอะเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
วัยกลางคนมีอาการแปลกๆค่ะ คล้ายถูกแฝงร่าง ยังไงฮะ
เป็นอาการดีใจสั่นแบบอะดีใจนะแล้วก็บอกว่าดีใจมาก
เพราะรูปปั้นนี้หน้าตาดีและหล่อและหลังจากนั้น
ชูนิ้วไม้นิ้วมือ ไหน

เอาแล้วด้านซ้ายหายไปสอง

ข้างดูยิ้มมีความสุขเนอะ

ทยอยไปทำบุญไหว้พระขอพรรับปีใหม่

รูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธนาคาราช

พระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโร

ไว้ที่ด้านข้างพระอุโบสถหลังใหม่นี่แหละฮะ

คืออยู่ระหว่างการก่อสร้างนะ
แล้วก็ทำพิธีเบิกเนธไปแล้ว

บางคนได้โชคได้ลาบบางคนสมหวังเรื่องหน้าที่การงานครับ
ครับ อ่าพาไปทำบุญกันหน่อยครับในมูลนิธิจิตกุศลเขตเท
ศบาลนครขอนแก่นนะครับชาว

ทำบุญรับปีใหม่กันด้วยการบริจาค

ฝังศพต่างนะฮะที่
นี่เนี่ยเขามีการทำพิธี

ปีมะเมียปีมโรงปีฉลูนะครับตามที่เขาติดเอาไว้แบบนี้
ดาวชงไหมดาว ไม่ไม่ค่อยชงเองค่ะ
จะมีคนชงให้ทานตอน ไม่ใช่คนละชงลูกโอ้
ไม่ชงหนูปีกุลหนูปีกุลปีกุล ปีเดียวกันปีเดียวกัน
ชาวบ้านก็เลยไปไหว้ขอพรนะฮะมีทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะ
เทพเจ้าไถ่สิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภต่าง
นะครับใครชงไม่ชงก็ ก็อย่าอย่าเยอะแล้วกันเนอะ เออ